ย้อน แปด ปี คดีเกาะเต่า
เหตุการณ์อื้อฉาวณสถานที่อันสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเป็นอย่างมาก
จนกลายเป็นคดีที่ทั่วโลกจับตามอง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน

ชื่อฮันนาวิทเทริตและเดวิดมิลเลอร์

แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับพวกเขา
ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นบริเวณหาดทรายรี

ใช้จอบทุบตีชาวอังกฤษทั้งสองจนเสียชีวิต
ไม่เพียงแค่นั้น พวกเขายังรุมข่มขืนฮันนาวิทริต
เมื่อข่มขืนเธอเสร็จแล้วก็หลบหนีไป

ทั้งสองศพก็ถูกพบในสภาพกึ่งเปลือย
โดยที่จุดเกิดเหตุมีจอบที่เปื้อนเลือด
และเสื้อผ้าของผู้ตายถูกทิ้งไว้ด้วย

พบว่าทั้งสองถูกฟาดด้วยของแข็ง
เดวิดมีแผลที่ศีรษะ รอยข่วนบนหลัง และน้ำในปอด ซึ่งบ่งชี้ว่าจมน้ำ ส่วนฮันนาถูกข่มขืนกระทำชำเรา และตีหลายครั้งที่ศีรษะและใบหน้า
ข่าวนี้เป็นที่สนใจเป็นอย่างมาก
ลงข่าวหน้าหนึ่งติดกันข้ามเดือน
เป็นที่จับตามองทั้งในประเทศและต่างประเทศ
เพราะอาจกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย

สร้างความกดดันให้ตำรวจต้องเร่งทำคดี
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตไปที่หลายบุคคล
ว่าผู้ต้องสงสัยอาจเป็นคนไทยในพื้นที่บ้าง
เนื่องจากมีภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงแต่หลักฐานก็ไม่เพียงพอจึงถูกปัดตกไป
หรือการสันนิษฐานว่าอาจเป็นปมขัดผลประโยชน์ของคนใหญ่คนโตหรือผู้มีอิทธิพลบ้าง
แต่หลักฐานก็ยังไม่เพียงพอจึงถูกปัดตกไปอีก
ตลอดจนสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นประเด็นหึงหวงของเพื่อนชาวต่างชาติที่มาเที่ยวพร้อมผู้ตาย
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตามตัวชาวต่างชาติคนดังกล่าวได้
การสืบสวนเป็นไปอย่างเข้มข้นท่ามกลางการจับตามองจากทั่วประเทศ
และในที่สุดหลังจากเกิดเหตุได้เพียงสองสัปดาห์
วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำรวจได้จับกุมคนงานพม่าที่เข้าเมืองผิดกฎหมายสองคน
คือนายซอลินและนายเวพิวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากัน
ทั้งสองคนไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน
โดยหลังจากสอบสวนนานหลายชั่วโมง หนุ่มพม่าทั้งสองก็ให้การสารภาพว่า
ทั้งสองเห็นหนุ่มสาวชาวอังกฤษทั้งสองจูบกัน จึงเกิดอารมณ์ทางเพศ และได้ก่อเหตุขึ้น
ประกอบกับตำรวจระบุว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของทั้งสองตรงกับคราบอสุจิที่พบในที่เกิดเหตุ
และจากจอบที่ใช้เป็นอาวุธก่อเหตุ
ดูเผินๆก็เหมือนกับว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็ว คดีจบลงได้อย่างเรียบร้อย
แต่ทว่านายซอลินและนายเวพิวถอนคำให้การ
หลังได้พบทนายความกงสุลจากประเทศพม่าและอ้างว่าถูกบังคับขู่เข็นให้รับสารภาพ
ทั้งถูกทุบตีทรมานจนพวกตนต้องยอมรับความผิดนี้ไป
เพราะพวกเขาเป็นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมือง มีความเปราะบางทางกฎหมายอยู่แล้ว
จึงถูกใช้เป็นแพะในคดีนี้
แต่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ปฏิเสธเรื่องการทรมานเพื่อให้ได้รับคำสารภาพ
และแม้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
จะพยายามเข้ามาสอบสวนข้อกล่าวหาดังกล่าว
แต่ผู้แทนตำรวจก็ไม่ได้มาประชุมในการนัดหมายทั้งสี่ครั้ง

ผู้ต้องสงสัยทั้งสองถูกฟ้องคดีอาญาอุกฉกรรจ์ห้าข้อหาได้แก่
การฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

และการพำนักอยู่ในประเทศโดยไม่มีใบอนุญาต
ในขณะที่ประเด็นจับแพะยังคงเป็นที่เคลือบแคลง
ต่อทั้งสังคมและสื่อทั้งภายในและต่างประเทศ
และสิทธิมนุษยชนของชาวพม่าขึ้นหลายพื้นที่
ญาติของผู้ต้องหาทั้งสองเข้ายื่นหนังสือและขอความช่วยเหลือจากทุกองค์กรที่สามารถทำได้

การพิจารณาคดีได้เริ่มต้นขึ้นในศาลจังหวัดเกาะสมุย
นายซอลิน และนายเวพิว
ด้วยความช่วยเหลือจากเครือข่ายสิทธิแรงงานข้ามชาติ
และยังมีผู้สังเกตการณ์จากผู้แทนองค์การนิรโทษกรรมสากล
และกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักร
ด้านทนายได้หยิบยกช่องโหว่มากมายขึ้นมาแย้งต่อศาล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดผู้แทนทางกฎหมายระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหา
การข่มขู่พยาน บีบบังคับให้รับข้อหา
หรือการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไม่ละเอียด
การพิจารณาคดีดำเนินไปถึง สิบแปด วัน
แต่สุดท้าย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
นายซอลินและนายเวพิวถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคน
และถูกตัดสินโทษประหารชีวิต
และปัดตกทุกข้อโต้แย้งของจำเลย
การตัดสินครั้งนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก
แน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจแก่ชาวพม่าเป็นอย่างมาก
เกิดม็อบประท้วงขึ้นหลายวันทั้งบริเวณชายแดนไทยพม่า
และที่กรุงย่างกุ้ง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้นายซอลินและนายเวพิว
ด้านทนายจำเลยทำทุกวิถีทางเพื่อพยายามยื่นอุทธรณ์
แต่ก็ไม่เป็นผลในศาลเกาะสมุยและศาลสูงตามลำดับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงการตัดสิน
และในที่สุดในเดือนสิงหาคม
ศาลฎีกาพิพากษายืนโทษประหารชีวิตทั้งสองตามเดิม
พร้อมระบุว่าตำรวจจัดการคดีได้อย่างถูกต้อง
และหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ชัดเจนน่าเชื่อถือและละเอียด
แม้ว่ายังมีหลายประเด็นที่ยังมีความคลุมเครือก็ตาม
ไม่ว่าคดีนี้จะเป็นการจับแพะจริงหรือไม่
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถูกเผยแพร่เป็นวงกว้างทั่วโลก
แม้ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะเต่าจะลดลง
เพียงช่วงไม่กี่เดือนหลังเกิดเหตุ
และกลับมาคึกคักได้ในเวลาไม่นาน
แต่เกาะเต่าก็เคยถูกสื่อต่างประเทศขนานนามว่า

และในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
นายซอลิน และนายเวพิว
ได้รับการลดโทษจากประหารชีวิต
เหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต